เอาล่ะยังไงแล้วเรื่องของยาเสพติดยังไม่หมด
มาแล้วก็ไปให้สุดค่ะมาอีกหนึ่งประเด็น
เรื่องของการปรับปรามยาเสพติดเช่นเดียวกันนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดมหาสารคาม
ตำรวจทหารฝ่ายปกครองเขาปฏิบัติการร่วมกันลงไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งชายและหญิงเลยนะ
เป็นเยาวชนแล้วก็ของกลางได้เพียบเลยนะ
เขาบอกว่าเป็นการทลายยาอีนะฮะ
เอาไปดูภาพบางช่วงบางตอนที่มีการจับกลุ่มกันเกิดขึ้นค่ะ
หนึ่งคน

เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมสภาพยังมึนกันอยู่เลยค่ะ

ตำรวจเขาก็ร่วมกับทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองนะคะ
นำโดยนายประพันธ์ศักดิ์บุญรัฐ
เป็นฝ่ายป้องกันจังหวัดมหาสารคามค่ะ

อำเภอนาดูนตำรวจแล้วก็ทหาร

เปิดปฏิบัติการทลายแหล่งมั่วสุมยาเสพติดที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
หลังจากที่ไปสืบทราบมาว่า
มีวัยรุ่นนอกพื้นที่จำนวนหกคน
ในหกคนคือเป็นชายสี่คนหญิงสองคน
มาเปิดห้องพักจำนวนสามห้อง

โดยมีพ่อค้ายาเสพติดชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
นำไอซ์มาบริการส่งให้ถึงที่เลยนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปสนที่กำลังค่ะ
เข้าไปปิดล้อมแล้วก็จับกลุ่มปรากฏว่า
วัยรุ่นสองคนเนี่ยไหวตัวทันหนีไปได้นะคะ

ก็เลยจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สี่คน
พร้อมกับของกลางเป็นยาไอซ์สองห่อ

ปืนสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก

เป็นเรื่องน่าเศร้าของสังคมไทยนะคะ

เป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปี

เยาวชนชายอายุสิบหกปีหนึ่งคน
มีคดีค้างเก่าครอบครองยาบ้า
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายด้วย

อยู่ระหว่างการประกันตัวต่อสู้คดี

ส่งพนักงานสอบสวนสพนาดูล
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ